ไปที่บุรีรำกันบ้างครับความทุกข์ที่เกิดขึ้น
เกิดขึ้นภายในวัดพระทั้งวัดภาวะเพราะอะไรครับ
จู่นะฮะกลางวันมีผู้หญิงคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มา
กลางคืนดึกมีผู้ชายอีกคนขี่มอเตอร์ไซค์มา
มาแค่นี้ทำไมพระต้องตกใจ ไม่ใช่มาเปล่าๆครับ อาค่ะอา
ขโมยของฮะ เครื่องสังขทาอะไรต่างๆเนี่ยรื้อเละเลย
ถาดใส่อาหารเวลาประเคนพระ บางทีก็ขโมยไป อา โอ้โฮ

หาอย่างออกไป หยุด หยุด มารื้ออะไร
เออ นี่ฮะ อ้าว
มาแบบนี้บางวันเป็นผู้หญิงบางบางวันเป็นผู้ชายครับ

เอากลางคืนก็ยังมีแถมมาด้วยนะฮะหลวงพ่อผวาเลย โอ้โห
วัดประชาบูรณะครับอยู่ในพื้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
โพสต์คลิปนี้บอกผู้หญิงคนนี้ผมสั้นเห็นไหมฮะ
ประมาณสักติ่งหู ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาภายในวัด ค่ะ
แล้วเหมือนพยายามจะรื้อหาสิ่งของบางอย่าง
พอพระท่านไปเจอเข้าก็เลยอัดคลิปเอาไว้
แล้วก็บอกว่าออกไปจากวัดนะนี่คือบรรยากาศของวัดนะฮะ
ก็ดูนะสวยงามอยู่นะฮะดูสิครับ
ใครรู้จักผู้หญิงคนนี้ ไม่แน่ใจว่าเธอสติไม่ดีหรือเปล่า
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วขโมยของที่วัดด้วย
ช่วงดึกดื่นเนี่ยรื้อของสังฆทานบ้างเอาถาดวัดไปบ้าง
แล้วถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้อีกวัดบอกเลยครับ
จะขอเอาผิดตามกฎหมายนี่ถือว่าเตือนนะฮะ

เราลงพื้นที่ไปได้เจอเจอกับพระวีระเดชขันติวโรครับ

ท่านบอกว่า สี่ถึงห้า วันก่อนนะครับ
มีคนแปลกหน้าขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาภายในวัด
กลางวันเป็นผู้หญิงกลางคืนเป็นผู้ชาย
แต่บางคืนผู้หญิงก็มาเหมือนกันนี่นะฮะ
ลักษณะสองคนท่าทีแปลกๆไม่แน่ใจว่า
สติไม่ดีหรือเปล่าก็ยังไม่อยากไปปรักปรำนะฮะ ค่ะ
พูดจาเนี่ยดูเหมือนจะรู้เรื่องแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ฟังเหมือนกัน

อยากให้ตำรวจช่วยตรวจสอบหน่อยและหาวิธีการแก้ไขป้องกัน
ในขณะที่หลวงพ่อเจ้าอาวาสครับพระครูสิริธรรมเมธีอายุเจ็ดสิบปีท่านบอกว่าเคยเห็นผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะฮะที่เราเห็นด้านขวาของจอคุณขวัญคุณผู้ชม ปีนขึ้นไปไปตรงไหนฮะขอ ค่ะอา ค่ะ
ปีนขึ้นไปฟ้อนรำบนรูปปั้นพญานาคที่เราเห็น
ตอนที่เราเข้าวัดไปเมื่อกี้เห็นบรรยากาศโดยรอบ
กำแพงวัดจะมีรูปปั้นพญานาค ค่ะ
ปีนขึ้นไปลำอยู่ตรงนี้ฮะ
ด้านขวาให้หยุดภาพหน่อย เนี่ย อ๋อ
ไปลำอยู่ตรงนี้ ก็เลยเฮ้ยแปลกแล้วแบบนี้อืม
เอายังไงดีล่ะไม่กล้าเข้าใกล้ผวาทั้งวัดแล้วครับ
เห็นมันอยู่กับเฮาเฮาก็บอกว่าเฮาบ่ไปไกลมัน ย่างผ่านมันอยู่ แต่ว่าบ่ไปไกลมันพูดน่ะมันขึ้นไป อันขึ้นพญานาคมันก็ไปฟ้อนรำทั้งพญานาค มันก็บ่ปากแล้วแหละแต่มันสิเฮ็ดมันมีอะไอ้ผู้ชายหมอหนึ่งอีก ไอ้ผู้ชายหมอนี่มันมาแบบ แบบ
บ้านนั่นล่ะบ่ฮู้จักสิเว้ามัน แต่ว่ามันก็บ่ด่าเฮาเฮาก็บ่ด่ามัน มันก็มาก็มันมาเอาน้ำอยู่ข้างหลังน้ำอยู่อึดอึดอยากหยังน้ำอยู่ศาลามันบ่เอา มันสิออกมาเอาข้างที่ ย้อนหยัง มันสิต้องมาสังเกตว่าหลวงพ่ออยู่บ่ ฝากตำรวจในพื้นที่หน่อยนะครับ ตรวจสอบหน่อยนะว่าตกลงแล้วมาทำไมแล้วแปลกๆแบบนี้คืออะไรกันเนี่ย อืมนั่นน่ะสิ มาดูเรื่อง